คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราปล่อยกันไป
กระแสเรียกร้องไม่มีหยุดเลย
สำหรับคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์
วันที่สองมีอีกหลายที่อีกหลายจุด

สำหรับทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ค่ะ

แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษเป็นคนสนิทพี่มดดำด้วยนะคะ
วันนี้ลุยหลายที่ต้องฟิตนิดนึงแล้วล่ะค่ะ
และแขกรับเชิญพิเศษของเรา

สวัสดีครับ พี่อ้ำคือเป็นสายบุญ
ทางด้านนี้อยู่เลย วันนี้ในรายการคชาพาที่เราได้มาค

ฉันชอบวัดนี้ฉันรู้สึกว่าวัดเนี้ยพลังงานดี
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากร่วมบูรณะถ้าเราจะทำ
วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นแฟนเอ่อทางไทยรัฐมาใช่ไหมครับ เราก็เลยมาทำผ้าป่า

แล้วชื่อแกก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชื่อแกก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้โชคดีอีกท่านหนึ่ง

ตอนนั้นทำยังไงบ้างคะมีบนมีบอกอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
คือตอนนั้นนะคะได้ดูรายการคชาพาพาไปมูพอดี
อธิษฐานจิตตั้งแต่ที่เริ่มดู อี พี มา

ถ้าเกิดมีบุญวาสนาค่ะ ขอให้ได้มา

รู้สึกว่าเป็น exclusive มากๆที่แบบ
ได้มาที่นี่กับรายการคชาพามาเปย์ค่ะ